หลังจากที่เกิดเหตุกราดยิงที่นครราชศรีมานะคะช่วงสัปดาห์หลังจากนั้น
มีการโพสต์เรื่องราวทั้งไม่ว่าจะเป็นภาพปืนและบางคนก็บอกเดี๋ยวจะไปก่อเหตุกราดยิงที่นั่นที่นี่นะคะ
เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วและสิ่งที่มันโพสต์ไปเนี่ยมันผิด
มันก่อให้เกิดความตกใจกับประชาชนด้วยเนี่ยนะคะและถามว่ายังมีอีกไหม
มีอีกอันนี้ไงมีอีกที่บุรีรำค่ะเนี่ยค่ะพิมพ์แบบนี้นะ
โอ้โหคุณค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วพอโพสต์นี้ แล้วหัวเราะด้วยนั่น
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องโอละพ่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังตำรวจตามไปเลย
ตามไปที่เจ้าของโพสต์นะคะเป็นผู้หญิงค่ะชื่อว่านางสาวธิดารัฐ ศักครรำ
อายุยี่สิบสามปีเป็นชาวหนองกี่บุรีรัมย์นี่แหละควบคุมตัวเธอมาสอบสวนที่โรงพักเธอบอก
สืบไปสืบมาได้ตัวแล้วตำรวจตามไปเจอตัวผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนโพสต์
เป็นผู้ชายอายุสิบแปดปีและพอเอาตัวมาถามเขาก็รับสารภาพแต่โดยดีเลยนะ
ผมเองครับโพสต์ข้อความข่มขู่เพราะอะไรฟังดีๆนะคะ
จากนั้นแฟนสาวก็กลับมาเล่าให้ฟังเขาบอกเขาโกรธแทนแฟนสาวที่ถูกเพื่อนเนี่ย
พร้อมบอกด้วยนะคะบอกว่าทำไมถึงก่อเหตุได้ล่ะ
โดยหวังให้มีเพื่อนมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาด่านางสาวธิดารัฐ
ที่โพสต์พาดพิงแบบนี้ไปนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะย้ำว่านี่เป็นความผิดนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับหนุ่มสิบแปดเนี่ย
ฐานนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือพรบคอมนี่แหละ
และทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นนะคะ

ก่อให้เกิดความตกใจในหมู่ประชาชนด้วยนะคะ